คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ

พ่อแท้เอาน้ำร้อนสาดลูกชายวัยสี่ขวบคุณ
เป็นแผลเวอะหวะตามใบหน้าตามหน้าอกนะครับ
ผู้เป็นแม่ต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
และผู้เป็นแม่ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
น้ำตาไหลเลยเห็นสภาพลูกชายเป็นแบบนี้
สงสารน้องคือให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ

แล้วผ้าก๊อสแปะเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
กับน้องสตางค์วัยสี่ขวบนะครับ
บาดแผลถูกน้ำร้อนลวกผู้พองตั้งแต่ใบหน้า
ไล่ลงมาที่แก้มทั้งสองข้างหน้าอกและแขนทั้งสองข้าง
ซึ่งมีสำลีและผ้าพันแผลปิดไว้
แขนซ้ายมีสายน้ำเกลือไว้ตลอดเวลานะครับ
และที่ศีรษะนะนักข่าวของเราก็ดูที่ศีรษะนะ
ว่ามีแผลอะไรหรือเปล่าปรากฏว่ามีเหมือนกัน
เพราะตรงศีรษะถูกพ่อเอาหม้อต้มน้ำร้อนฟาด
คุณผู้ชมเอาก้นหม้อฟาด จนเด็กมีแผลไปทั่วตัวเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะเอียงตัวลูกให้นักข่าวได้ดูแผลที่หัวเหมือนกันนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่นะฮะก็คือนางสาวยศศินีนะครับ
ก็มาให้ข้อมูลกับนักข่าวด้วยน้ำตาเลยฮะ

ที่โรงพยาบาลตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

ตั้งแต่ตอนเธอเลิกลากับสามี
เพราะว่าสามีเสพยามีอาการโมโหร้าย
ทำร้ายเธอทุกครั้งจนทนพฤติกรรมไม่ไหว
ต้องขอแยกทางฮะแต่ยังเป็นห่วงลูกไงคุณ
ยังไปหาลูกเสมอก็พยายามที่จะกลับไปคืนดีกันนะ
เพราะสามีก็อยากให้กลับมาคืนดีกัน
แล้วก็ผู้เป็นแม่ก็ห่วงลูกชายเสมอเลย
แต่เมื่อเธอกลับไปปรากฏว่ากลับไปร้อยครั้ง
สามีก็เป็นแบบเดิมฮะก็คือโมโหทำร้ายร่างกายเธอ
เธอต้องขอเลิกลาออกมาแล้วก็ลูกก็อยู่กับสามีนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวสามีเธอหรือว่าพ่อแท้เนี่ย
ไม่ยอมให้ลูกไปโรงเรียนเลยนะโดยอ้างว่าสอนลูกได้
อยู่ที่บ้านได้จนทุกวันนี้ลูกชายของเธอเนี่ย
สตางค์มีพัฒนาการทางสมองช้าแล้วนะครับ
แล้วก็หวาดกลัวเวลาเห็นพ่อเมา
ล่าสุดเนี่ยแม่สามีหรือว่าย่าของเด็กเนี่ย
มาบอกว่าน้องสตางค์ถูกพ่อแท้นี่แหละ
ราดน้ำร้อนใส่จนมีแผลพุกพองครับ

ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับคุณย่าของน้องสตังค์
ก็คือคุณย่าจันทร์คุณย่าจันทร์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังทั้งน้ำตาแหละครับ
บอกว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมย่าเห็นหลาน
คือน้องสตางค์ตัวเปียกมอมแมมวิ่งมาหา
ก็เลยพาหลานไปอาบน้ำโดยระหว่างที่ราดน้ำลงหัว
ใบหน้าลำตัวของหลานปรากฏว่าคุณย่าเห็นเลยนะ
ผิวหนังกำพร้าของหลานหลุดติดมือย่าออกมาเลย
ส่วนไอ้หม้อนี้หม้อนี้พ่อของเด็กเอาหม้อตี
คุณผู้ชมฮะพ่อของเด็กก็คือนายธีรศักดิ์นะครับ
ก็เป็นลูกชายของเธอนี่แหละครับเป็นพ่อของน้องสตางค์ฮะ
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วนายธีรศักดิ์ทำอะไรกับลูกบ้าง
คุณย่าเล่าให้ฟังบอกว่าในคืนนั้นน่ะโอ้โหนายธีรศักดิ์เนี่ย
เมาเละเลยพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับและอยู่ก็บอก
บอกว่าจะทำโจ๊กก็เลยต้มน้ำร้อนทิ้งไว้
แล้วก็ให้น้องสตางค์ไปเอาไข่มาสองฟอง

แต่สตางค์เนี่ยโอ้โหช้าไม่ได้ดั่งใจ
พ่อก็เลยใช้น้ำร้อนในหม้อต้มราดเด็กเลยคุณ

คือเหมือนจังหวะนั้นคือจะเอาหม้อโขกลูกนั่นแหละ
แล้วน้ำมันก็เลยแบบกระฉอกแล้วก็ลวกแล้วก็ราดหน้าน้องอะ
จากนั้นเอาหม้อเอาก้นหม้อฟาดหัวลูกครับ
แล้วก็คุ้มคลั่งทุบทำลายข้าวของในบ้านนะฮะ
ผู้เป็นแม่ก็แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
พอไปถึงโรงพักนะก็ข่มขู่ว่าจะกลับมาจะเผาบ้านให้หมดนะฮะ
ทุกวันนี้อยู่ด้วยความกลัวอยากให้หน่วยงานเนี่ย
ช่วยพาไปบำบัดรักษาหน่อยฟังเสียงหน่อยนะฮะ
ฟังเสียงของผู้เป็นย่าของเด็กนะครับ
อาการที่เกิดขึ้นเกิด พี่อาบน้ำให้เขาพี่ไม่รู้ไง อ๋อ ก็พี่ถึงออกไปถามมันว่ามึงเอาน้ำร้อนลวก
ลูกหรือไง บอกช่างมัน บอกมึงคนหรือหมาเนี่ยบอกมันบอกช่างมัน มันเมามันหลุดไงมันอารวาสมันชอบทำแบบ
นี้ประจำมันเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นเสียใจก็สมเพศเขาอยู่เขาคิดไม่ได้สักทีอายุขนาดนี้

บอกว่าลูกชายของเธอไม่ยอมให้น้องสตางค์ไปเรียนเลยคุณ
ปีหนึ่งไปไม่ถึงสิบวันเลยเด็กก็พัฒนาการช้านะครับ

ผู้เป็นย่าถามลูกชายที่ทำกับหลานบอกว่า
เห็นลูกแท้เห็นน้องสตังค์เนี่ยเป็นอะไรเป็นคนหรือหมา
ผู้เป็นพ่อตอบว่าช่างมัน
ทีนี้นายธีรศักดิ์นะฮะโดนตำรวจภูทรตาคลีคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ
ปัสสาวะหาสารเสพติดพบเป็นสีม่วงครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเตรียมส่งไปบำบัดนะครับ
ส่วนกรณีใช้น้ำร้อนราดใส่น้องสตางค์ลูกชายสี่ขวบเนี่ย
ผู้เป็นพ่อนายธีรศักดิ์ปฏิเสธ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าจริงผมไม่ได้ลาดผมไม่ได้ทุบจะโขกอะไรทั้งนั้น
แต่สตังค์ถือหม้อแล้วเอาน้ำร้อนไปสาดใส่กำแพงใส่ข้างฝา
และน้ำร้อนกระเด็นกลับมาใส่สตางค์

ผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้นะครับแต่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
สำหรับอาการบาดเจ็บของน้องสตางค์นะฮะ
ก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตาคลีนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกว่าโอ้โหแพทย์ดูแลอย่างต่อเนื่อง
เพราะน้องมีอาการขาดน้ำกินอาหารไม่ได้
อกจากนี้ทุกครั้งที่เห็นญาติหรือว่าผู้ป่วยรายอื่น

จะมีอาการหวาดภาวะไม่ยอมนอน
เมื่อคืนนี้จะนอนก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็นี่ตอนนี้นะผู้เป็นแม่บอกว่าโอ้โห
ไม่เชื่อคำให้การของผัวฉันเลยนะฮะ
ที่อ้างว่าลูกทำตัวเองนะครับ
คือถ้าไม่ได้มีอะไรกระทบที่หัวมันจะนูนขึ้นมาได้ยังไงแล้วตรงนี้มันจะสุกเป็นเป็นทางยาวถึงนี่ได้ยังไง
ใช่ไหมแล้วเด็กมันจะสาดน้ำเข้ากำแพงพี่แรงกระทบน้ำอะมันจะสาดเข้าตัวอย่างนี้เลยไหม เออหนูก็ไม่ได้นักวิทยาศาสตร์อะพี่ แต่เหอะตาสีตาสา
ก็น่าจะรู้ว่าพี่แรงกระทบน้ำอะมันไม่ได้สาดเข้าแบบตั้งแต่นี่ลงไปเลยนะ แล้วแบบไปเห็นเนี่ยตรงเนี้ยมันลอกตรง มันเป็นพองน้ำตรงเนี้ย เมื่อคืนกว่าจะนอนได้คือตั้งแต่คืนแรกที่มาก็จะมีแบบนอนสะอื้นสะอื้น เมื่อคืนกว่าจะนอนได้ก็ตีหนึ่ง
เกือบตีหนึ่งเพราะว่าเห็นแบบผู้ชาย
ทรงใหญ่มามาเข้าใกล้อย่างนี้
ไม่เชื่อนะว่าเด็กจะสาดน้ำใส่ข้างฝา
แล้วน้ำกระเด็นมาเพราะมันไม่ใช่ลักษณะการกระเด็นไงคุณ
มันเหมือนการโดนราดนะฮะและที่หัวเนี่ยที่บอกว่าเป็นแผลเนี่ย
เพราะว่าเหมือนมีคนเอาอะไรมาของแข็งมาโขกใส่
ซึ่งเชื่อว่าพ่อนั่นแหละเป็นคนเอาหม้อมาโขกใส่หัวลูกนะครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พมพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ของมนุษย์ในพื้นที่นะครับได้เข้าตรวจเยี่ยมอาการบาดเจ็บของน้องสตางค์
ทีนี้ต้องหาทางในการช่วยเหลือเยียวยากันต่อนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกว่าหลังจากนี้อาจจะรับลูกชายไปดูแลเองนะครับ
ดีนะแต่ผู้เป็นย่าก็ห่วงห่วงหลานอยู่นะ
ย่ารักหลานมากก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกชายตัวเอง
ที่ทำกับลูกแท้แบบนี้เหมือนกัน